ท่านผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ที่สืบเนื่องจากคลิปคลิปนี้เมื่อวานนี้
เผยแพร่กันเยอะแยะไปหมดเลย
คลิปที่มีคุณครูคนหนึ่งตีเด็กนักเรียนหญิงชั้นม๒
เพราะว่าเด็กไม่ยอมทำเวรไม่ยอมทำความสะอาดนะครับ
ก็มีเด็กคนหนึ่งถูกตีไปเยอะสุด

เนี่ยฮะตีไปแล้วก็ด่าเด็กไปด้วย
เนี่ยแล้วมีเพื่อนเขาถ่ายคลิปเอาไว้
ท่านก็คงดูกันเยอะแยะแล้วล่ะนะอ่า

ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนแห่งหนึ่งแถวเชียงราก

พระนครศรียุธยานะครับเป็นเหตุการณ์เมื่อสิบสี่มกราคม
ทีนี้มีแม่ของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกตี
เป็นหนึ่งของเด็กที่ถูกตีนะฮะได้ไปแจ้งความ
เพราะแม่บอกว่าลูกสาวอยู่ชั้นม๒

มาถึงหลับไปถึงทุ่มหนึ่งอะ
ก็เอกใจไปดูว่าเอ๊ะทำไมลูกนอนนาน
แล้วก็มีไข้ด้วยลูกตื่นมาเห็นแขนเป็นรอยช้ำ
ถามอยู่นานลูกถึงบอกว่าถูกครูตี
ตีเพราะไม่ยอมทำเวรไม่ทำความสะอาด
แต่ว่าน้องคนนี้เนี่ยแม่บอกว่าถูกตีเยอะกว่าคนอื่น
โดนไปสี่ทีได้แล้วไม้เข้าที่แขนด้วย
เพราะว่าครูโมโหที่ตีตอนแรกแล้วลูกเอามือมาปิด
ลูกเอามือมาบัง ก็เลยถูกตีเข้าที่แขนแล้วก็ตีเยอะกว่าเพื่อนสี่ทีนะฮะ
ก็เลยพาไปแจ้งความที่สพพระอินราชานะครับ
แม่บอกว่าทีแรกก็ไม่ได้อยากแจ้งความถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาลหรือว่าเป็นข่าวอะไร
แต่พอเกิดเหตุการณ์แล้วอยากฟังเหตุผล อยากฟังคำชี้แจงจากครูคนนั้น
แต่ไม่มีการติดต่อมาชี้แจงตั้งแต่แรก
แต่เมื่อคืนนี้คณะครูของโรงเรียนนะครับอ่า
แล้วก็ครูที่ตีลูกก็ได้มาพบมาเยี่ยมกันแล้ว
ได้กล่าวขอโทษซึ่งกันและกันและเข้าใจกันดีแล้วอันนี้คุณแม่บอกนะฮะ
น้องอะ ไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายคุณครูน้องรักคุณครูรักโรงเรียนน้องไม่บอกด้วยซ้ำว่า
น้องโดนอะไรมาคือแม่เห็นแผลแม่เห็นเลือดเลือดออกแม่ก็เลยถามน้อง
แล้วถามถามจนน้องยอมบอกว่าโดนอะไรมา
เราก็เลยว่าเดี๋ยวได้คุยกับคุณครูนิดหน่อยว่าเป็นยังไงอะไรยังไงเรื่องราวมันเป็นแบบไหน
แต่เราติดต่อไปแล้วคุณครูก็ไม่ได้ตอบกลับมาทางเรา
น้องสงสารคุณครูค่ะน้องเห็นคลิปเห็นกระแสโซเชียลแล้วน้องเครียด
น้องสงสารครูน้องรักโรงเรียนน้องเรียนมานานแล้วน้องก็ผูกพัน
ส่วนนี้เป็นภาพเมื่อเช้าที่โรงเรียนนะครับก็มีผู้ปกครอง มีสิทธิ์เก่าที่เขารู้ข่าวกัน
เขาก็ มามอบดอกไม้ให้กำลังใจครูที่ตีเด็ก แล้วก็ถูกแจ้งความ

ฤษีประสิทธิ์นะครับสอนวิชาภระ
ครูที่อยู่ในคลิปที่ตีเด็กนะฮะคือคลิปนี้ต้องยอมรับว่าคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
แต่ก็แน่นอนก็เหมือนกับทุกครั้งที่มีข่าวครูตีเด็ก
บางคนก็บอกว่าโอ้โหก็เขาก็มีกฎระเบียบมาแล้วว่าห้ามครูตีเด็ก

แต่บางคนก็บอกว่าก็ตีได้นะแต่ไม่ใช่ตีแบบนี้
ตีแบบโอ้โหแบบรุนแรงแล้วก็
ไม่ได้ด่าแบบนี้ใช้คำแบบนี้
ไปด้วยด้วยอารมณ์อะไรพวกนี้
เมื่อก่อนครูตีเด็กก็ด้วยความรักอยากให้ลูกหลานให้เด็กเป็นเด็กดี
แต่เดี๋ยวนี้บางทีครูตีเด็กทำโทษเด็กเพราะมันมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็บอกว่าอ๋ออารมณ์ชั่ววูบ

แต่เอาเป็นว่ามีคนมาให้กำลังใจเนี่ยฮะเดี๋ยวท่านลองฟังหน่อยกันแล้วกันนะครับสำหรับ ผู้ที่เขามาให้กำลังใจครูที่อยู่ในคลิปที่ตีเด็ก
สู้สู้สู้สู้
เป็นลูกศิษย์ แล้วก็ลูกลูกของผมก็ยังเรียนอยู่สองคน
ก็คืออยากให้ ไม่ให้สถาบัน ครูต้องด่างพร้อย ก็เลย คนที่รักๆทำงานทำการก็หยุดงานหยุดอะไรมาให้กำลังใจท่านสำหรับผมคนเป็นพ่อ คือ ก็มีความรู้สึกแย่บ้างถ้าเกิดลูกโดน แต่ถ้าเราได้ทราบเหตุผลหรือรายละเอียดที่อาจารย์ทำลงไปเนี่ย ผมเชื่อว่าพ่อแม่ทุกคนคงให้อภัยอาจารย์

ขอโทษนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบอกว่ารู้สึกเสียใจนะ
เดี๋ยวฟังครูก็แล้วกันนะครับ ก็ยังเสียใจนิดนึงที่ว่า เราเรารักและหวังดีต่อเขา แต่ผลออกมา มันเป็นที่ว่า ข่าวมาบางข่าวไม่ไม่เข้าใจ ก็เสียใจตรงนี้ แต่ผมรักเด็กทุกคนขอโทษผู้ปกครอง
แต่ว่าช่วงนั้น มันเป็น เวลาที่ผมคุมสอบครูไม่อยู่ อยากจะไปหา
แต่ว่าเบอร์อีกเบอร์หนึ่งเนี่ยไม่ใช่เป็นเบอร์ผู้ปกครองเด็กเป็นเบอร์ผู้ใหญ่บ้าน
ถ้าเป็นเบอร์ผู้ปกครองเนี่ยผมไงก็ผมก็ต้องไปถึงถึงบ้านแล้วก็ผมก็ต้องกราบแหละ
เพราะว่าเราผิดจริงตรงนั้นแต่ว่าอยากให้น้องเขาเนี่ยได้ดีได้คือดีขึ้น
ถึงเวลาปุ๊บทำงานถึงเวลาปุ๊บเล่นถึงเวลาปุ๊บเรียนผมชอบแบบนี้
ตอนนี้ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาในพื้นที่ของโรงเรียนที่เกิดเหตุก็ไปดูแลเยียวยาจิตใจเด็กแล้วนะครับ
เด็กเขาก็ยังยืนยันว่าจะขออยู่เรียนที่โรงเรียนเดิมนะ นะฮะส่วนเรื่องของครูที่ก่อเหตุไว้ก็จะย้ายไปก่อนนะครับ
ย้ายออกจากโรงเรียนก่อนเพื่อตั้งกรรมการสอบถ้าไม่ได้เกินกว่าเหตุ ก็อาจจะให้กลับมาสอนที่โรงเรียนเดิม
เพราะว่าครูเองก็จะเกษียณอายุราชการในปีหน้าแล้วนะครับ
สภาพที่เราไปเห็นเราเข้าใจว่าน้องอาจจะกังวลว่าถ้าไปเรียนแล้วเนี่ยเพื่อนจะคิดยังไงคุณครูจะคิดยังไง
ก็เลยบอกน้องและผู้ปกครองไปว่า ทางนี้ผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนไม่ต้องกังวลใจนะคะ
เพราะว่าทางเราทางโรงเรียนจะเข้าไปดูจะไปสร้างความเข้าใจให้เราอยู่ด้วยกันให้ได้อยู่อย่างมีความสุข
แล้วก็ รับปากกับเขาไว้ว่าวันที่ยี่สิบเนี่ยขอให้น้องไปเรียน นะคะ
แล้วเราพวกเราจะไปคอยดูแลช่วยเหลือจนกว่าน้องสภาพจิตใจน้องจะดีแล้วเป็นเป็นปกตินะคะ
การที่เขาตีเด็กวันที่สิบสี่ เขาได้มีการอบรมก่อน ก่อนที่ที่จะตีนะคะ
ทีนี้ภาพที่หลุดเนี่ยหลุดไปก็ไปหลุดตอนตีพอดี
แต่ตอนอบรมว่าทำความผิดเนี่ยนะมันจะต้องอะไรยังไง
เพราะว่าเด็กไม่ได้ทำเวรตามที่คุณครูเขาสั่ง
ครูก็อาจจะเศร้า ก็ไม่คิดชีวิตรับราชการมาก็ไม่เคยได้เจอแบบนี้นะคะ
คุณครูเขาเป็นคนคนดีเป็นคนจริงจังแล้วก็รักสิทธิ์ทุกคน
ลูกศิษย์บางคนยังเรียกตาเลย ตาสมอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยเป็นน่าจะเป็นรุ่นตารุ่นอะไรแล้ว อ่าเนี่ย
ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสำหรับที่โรงเรียนนี้นะ
ก็คงจะเป็นอีกหนึ่งอุทาหรณ์สำหรับ ทั้งคุณครูแล้วก็เด็กนักเรียน
ว่าเวลามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็แล้วแต่เนี่ย ก็ต้องยับยั้งชั่งใจกันด้วย
ใช่ค่ะ นี่นะคะครับ